ผู้ชายคนนึงติดทั้งเหล้าติดทั้งยา
คุณผู้ชมคิดว่าเขาจะไปก่อเหตุอะไรได้บ้าง
ทำร้ายคนในครอบครัวไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ

นี่คนในครอบครัวนะแต่เขาบอกเขาไม่ทนแล้ว
ตำรวจสพศรีวิลัยนะคะตรวจสอบ

ที่ตำบลชุมภูพรจังหวัดบึงกาล

แต่พอนำร่างขึ้นมาเท่านั้นแหละโอ้โห

เพราะว่ามีถุงสีฟ้าคลุมที่หัวไว้

มีตอกมัดข้าวกับเชือกไนลอนสีเขียว

มีคราบเลือดที่ขอบสะพานด้วยนะคะ
ตรวจสอบเสื้อเนี่ยเสื้อที่ใส่ลักษณะเหมือนเป็นเสื้อกีฬาค่ะ
สุดท้ายตรวจสอบจนเจอว่าผู้ตายคือ
นายเสริมพงศ์พองผาลานะคะหรือว่านายเอ็กซ์
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ

นายเอ็กซ์เนี่ยไปเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนา
ตำรวจก็ไล่ไปตรวจสอบดูไปเจอในแหล่
แหล่เนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงของนายเอ็กซ์นะคะก็บอกว่าเออเมื่อวานเอ็กซ์มาที่นาจริง
แต่ถูกออสออสคือน้าของเอ็กซ์ แล้วก็โอ คือเพื่อนของเอ็กซ์นะ
สคือน้าโอคือเพื่อนออสกับโอทำร้ายเอ็กซ์จนตาย
แล้วก็ทิ้งศพไว้แบบนั้นตำรวจก็เลยตามไปจับตัวที่บ้านพักนะคะ
รับสารภาพอย่างเดียวเลยบอกว่าเอ๊ะกับเมาเหล้าแล้วก็เดินมาหาที่กระท่อมนา
ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่กับนายแหล่พ่อเลี้ยงของเอ็กซ์แล้วก็โอเพื่อนของเอ็กซ์
กินเหล้ากันอยู่ข้างกองไฟเอ็กซ์มาถึงก็โวยวายเตะถังน้ำแข็ง
ไม่รู้เรื่องอะไรมาเลยอะ แล้วก็หันมาเหมือนจะทำร้ายเขา
โอที่เป็นเพื่อนก็เลยถีบเอ็กซ์ล้มลงไป และตัวเขาเองเนี่ยก็เอาท่อนไม้ไผ่ตีเข้าที่หน้าสามครั้ง
ตอนนั้นสภาพเอ็กซ์คือร่อแร่แล้วนะครับ
โดนไม้ฟาดเข้าไปกลางหน้าเนี่ยสามครั้งก็ร่อแร่แล้ว
แต่เอ็กซ์พยายามลุกขึ้นออสบอกผมเลยคว้าจอบตีเข้าหัวไปอีกสองครั้ง
จนตาย แต่ศพเลือดออกเยอะมากเลยอืม
ต้องเอาถุงมาคลุมไว้และให้โอเพื่อนเอ็กซ์นี่แหละ
ช่วยเอาศพขึ้นรถซาเล้งไปทิ้งที่สะพานห้วยทรายส่วนตอนนั้นนายแหล่พ่อเลี้ยงเมาไม่รู้เรื่อง
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะจังหวะตำรวจกำลังคุมตัวในออสกับโอไปทำแผนพอดีเลย
ลองฟังเขาหน่อยค่ะ คนนี้เอกแบบลุกขึ้นมา

เออเอา นี่เราทำอะไร อยู่เฉย เอาอยู่เฉยเอาเรายืนคุมเอาเรายืนคุม เชิงอะ แล้ว นั่งเลยไหม นอนนอนอยู่ ลุกลุกลุกโอ้ลุกลุกขึ้นมาแล้วลุกลุกขึ้นมาลักษณะใด ท่าฟาด ไม้ หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนจุดทิ้งศพนะคะ โอ้เนี่ยเป็นคนขี่ซาเล้ง
แล้วออสก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลัง พอถึงจุดปุ๊บก็ลากตัวผู้ตายลงจากรถ
กลัวกว่าญาติอะกลัวอะไรรู้ไหม กลัวผีค่ะเออกลัวผี อะไรฮะ

ใช่แล้วก็ตั้งใจจะอำพรางให้คนคิดว่าคนตายถูกทำร้ายแล้วก็พลัดตกลงไปเอง
เพราะด้วยพฤติกรรมที่ผ่านมาหลายคนก็รู้กันว่าคนตายอะ
เมาแล้วชอบโวยวายติดทั้งเหล้าติดทั้งยา
ถามว่ารู้ตัวไหมว่าทำผิดอะ รู้ว่าผิดก็ยอมรับ
แต่เอาจริงนะ สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านและญาติญาติเขาพ้นเคราะห์สบายใจ

ผมเลี้ยงเอ็กซมาตั้งแต่เด็กผมรู้มันอันทภาณ
ติดยาบ้าเมาเหล้าเมาขอเงินไม่ได้ทีไร
อัลว่าทำลายข้าวของขู่ฆ่าคนในครอบครัว

เคยติดคุกเมื่อปีห้าศูนย์ข้อหาพยายามฆ่ามาแล้ว
หลังออกมานี่หนักกว่าเดิมอีกไม่ได้สำนึกอะไรเลย
ถือไม้ถือมีดอลวาดสัปดาห์ละสองครั้งสามครั้ง

แม่ตายไปแล้วก็เปลี่ยนไปไล่ฟันชาวบ้าน
คนก็เห็นพฤติกรรมมาตลอดไม่เชื่อไปถามเลย

ป่ะเนี่ยโอบอกผมก็เหลืออดกับมันแล้วเหมือนกัน
ได้ฟังฝ่าฟังไฟเลยมากกับเตะติ้งน้ำผมเลย ผมก็

ตลอด โวยวายแถว
เลาะข้างบ้านไอ้น้องญาติเวิร์ดครับคือว่างานทำครับบ่มีงานทำ
สงสัยว่าเขาเป็นผู้เฮ็ด แต่ตัวเฮาตัวเฮาย่านบ่อ้ายย่านผีบ่ ผมกะย่านอยู่ ย่านเพิ่นมาหลอกหลอนเฮาแม่นบ่ ครับ เราได้ภาพกล้องวงจรปิดมานะคะ
นาทีที่ทั้งสองคนขี่รถตามกันมา
เพื่อเอาศพมาทิ้งอะค่ะ ยี่สิบสามพฤศจิกายนตีสองนี่ค่ะขี่ตามกันมา
เนี่ยขี่ตามกันไปเรื่อยเลยนะคะจะเห็นชัดเจนเลยมีกล้องสามตัว
ก็เห็นหมดเลยว่าขี่เลาะไป ผ่านชุมชนเลาะตามถนนข้างโรงเรียนห้วยลึก
ออกถนนใหญ่ไปจนถึงจุดทิ้งศพ สิบห้านาทีผ่านไปทั้งคู่ก็ขี่ย้อนกลับมาทางเดิม
แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน วันเกิดเหตุนอกจากออสกับโอแล้วเนี่ย
ครับ มีพ่อเลี้ยงด้วยนะ พ่อเลี้ยงอยู่ด้วย แต่พ่อเลี้ยงเมาไม่รู้เรื่อง อืม
คุณจ๋าก็เลยไปที่บ้านของผู้ตายก็ไปเจอพ่อเลี้ยงแล้วก็เจอยาย
แล้วก็เจอน้าของเอ็กซอีกคนนึงด้วย ทุกคนพูดตรงกันหมดเลยพี่อุ๋ย
ว่ายังไง เอ็กก้าวร้าวเกเรมีปัญหาไปทั่วชอบทำลายข้าวของ
ลองฟังเขาเล่านะคะ ดมกาวแล้วก็มามียาหมามามันก็กินอยู่ตลอดเลย เออ เออ มีปัญหากับคนไปทั่วไหมคนในหมู่บ้านเนี่ย อืม เบิด ครอบกันบริเวณอันนี้ มันด่าไปคือหมูคือหมาไปแล้วก็ อืม
ไปอยู่ดีสบาย แต่จะมารบกวนนายอีกชาตินี้และชาติ
ติหน้ายายบ่เอาเลยหลานผู้นี้ บ่ฮู้เลย เขาเขาก็เขาไม่รู้เรื่อง
รู้เลย ลูกเรามีพฤติกรรมพฤติกรรมยังไงบ้างเราพอทราบ โอ้ย นัก
ขนาดยายอยู่อะไร ขนาดตา
อันนี้ต้องบูรณาการกันแหละคือเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้แล้วชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วต้องมาฆ่ากันมันก็ไม่ได้
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นและซ่อนเร้นอำพรางศพ
ปัญหาเรื่องยาเสพติดต้องแก้นะคะ